ต้องยอมรับนะคะว่าเหตุการณ์เขื่อนแตกที่ลาวเนี่ยทำความเสียหายให้กับพี่น้องชาวลาวเป็นอย่างมากนะคะ
ฝากคนในวงการบันเทิงของเราเองก็ไม่นิ่งนอนใจนะคุณผู้ชม
บางคนออกมาโพสต์ข้อความให้กำลังใจผ่านโซเชียลมีเดีย
บางคนก็ช่วยระดมเงินบริจาคนะคะ
เงินถึงมือผู้ประสบภัยแน่นอนความเสียหายขยายวงกว้างมาก
มีผู้เสียชีวิตและผู้สูญหายจำนวนมากและยังขาดที่อยู่อาศัยรวมถึงอาหารอย่างหนัก
ล่าสุดนะคะรวมเงินได้รอบแรกโอนไปแล้วหนึ่งล้านกีบ
หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณหนึ่งร้อยล้านกีบนะคะหรือว่าคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณห้าแสนกว่าบาทนั่นเอง
ซึ่งทางคุณแอปเปิ้ลเองก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ผ่านวีดีโอคอลกับบันเทิงไทยรัฐ
ถึงความตั้งใจที่จะบรรเทาทุกข์กับพี่น้องชาวลาวในฐานะที่เธอเองก็เป็นคนลาวด้วยกัน
ค่ะ มันเริ่มแรงเขื่อนแตกแบบกระจายวงกว้าง และภาพมันก็เริ่มออกมาแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่ามันซีเรียสคือซีเรียสมากแบบเอ้ยมันใหญ่มากเรา
เริ่มรู้สึกแบบเป็นห่วงอะค่ะแบบ เปิ้ลเขามีทั้งญาติทั้ง เอ่อ อืม
เรียกว่าเครือข่ายดีกว่าเพื่อนพ้องเยอะเพื่อนพ้อง
เยอะอย่างเงี้ยที่คอยจะช่วยเหลือ
อย่างแรกที่เราทำได้ก็คือไอ้เงินร้อยล้านแรกเนี่ยผมนำไปซื้อของ
ซื้อของพวกของใช้ที่จำเป็นของกินที่จำเป็นนะพวกสุขลักษณะทุกอย่างนะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความช่วยเหลือของคู่สามีภรรยานะคะ
ทางด้านดีเจสายฮาคุณมะตูมเตชินก็ประกาศผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว
เช่นเดียวกันนะคะว่าจะนำข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวออกมาไลฟ์สด
ประมูลในเย็นวันพรุ่งนี้เพื่อนำเงินทุกบาททุกสตางค์
ช่วยพ่อแม่พี่น้องชาวลาวที่กำลังเดือดร้อน
และยังฝากถึงศิลปินดาราว่าสามารถส่งของมาร่วมประมูลได้เช่นกันนะคะ
บางคนก็ออกมาช่วยกันระดมเงิน
อย่างพี่โอปอลเองคุณป๋อมแปมเอง
ไปถึงคุณเชียร์ที่คำพรที่มีผลงานที่ลาวด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ทางการไทยได้ส่งมอบเงินให้กับทางการลาวเนี่ย

ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ขอเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องสปลาวนะคะ

ถ้าเรามีปัญหาค่ะประเทศอื่นก็มาช่วยเหลือเรา
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเมื่อประเทศเพื่อนบ้านเรามีปัญหา
เราก็ยินดีให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ